ส่วนช่วงนี้นะคะมาตรวจสอบเหตุการณ์ นักเรียนนักเลงกันหน่อยนะคะที่ตลาดปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการเขามีนักเรียนอาชีวะจับกลุ่มกัน แล้วก็ไปทำร้ายคู่อริจนได้รับบาดเจ็บและมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะ ครับ
ครับ นี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งอยู่ใกล้ๆกับตลาดปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
จะเห็นนักเรียนอาชีวะคู่อริก่อเหตุไล่ฟันกันจนมีคนที่ได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางตลาดปากน้ำถนนศรีสมุทรตำบล ปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการเลยนะคะแบงค์แบงค์หันหน้ามาหน่อยแบงค์
ผู้บาดเจ็บถูกฟันด้วยของมีคมที่บริเวณด้านหลังข้อมือซ้าย เป็นแผลฉกรรจ์นะคะ
ก็คือเยาวชนชายอายุ สิบแปด ปี เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการ
สอบถามเพื่อนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเองกับผู้บาดเจ็บและเพื่อนรวมสี่คน
นั่งรถสองแถวจากวิทยาลัยอาชีวะแห่งหนึ่งไปลงที่ตลาดปากน้ำ
เพื่อที่จะเดินทางกลับที่พัก
หลังจากที่ลงจากรถแล้วนะคะกำลังจะเดินข้ามถนนเป็นกลุ่มนี่แหละค่ะสี่คน
มีกลุ่มนักเรียนคู่อริขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมา
แล้วก็จอดกลางถนนเลยนะคะก่อนที่นักเรียนกลุ่มคู่อริ
จะถือมีดลงมาไล่ฟันแบบนี้นะคะ
แล้วก็ต้องพากันหนีตายไปคนละทิศคนละทาง
แต่ผู้บาดเจ็บสะดุดหกล้ม
ก็เลยถูกกลุ่มนักเรียนคู่อริรุมมาฟัน
ได้รับบาดเจ็บที่หลังแล้วก็ที่ข้อมือ
ก่อนที่นักเรียนคู่อริจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ
ฟังเสียงของเพื่อนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเล่าให้ฟังอีกครั้งค่ะ
เรามาจากโรงเรียนเหรอ

จากนี่จะจะกลับบ้าน นั่งสองแถวผ่านมา ครับ

เขาขับเขาขับรถมาจอดตรงหน้าผมเลยเขาลงมาฟันครับ ขับขับมอเตอร์ไซค์ตามมา ผมไม่รู้ว่าตามหรือเปล่าแต่เขา
มาเขาก็จอดลงมาไล่ฟันพวกผมครับ ไม่ครับ มาสี่คนครับ อ๋อเราอยู่บนรถเหรอ เรามากี่คน แล้ว

เป็นกล้องวงจรปิดของร้านทองแห่งหนึ่ง
จับภาพกลุ่มนักเรียนอาชีวะระหว่างก่อเหตุไว้ได้อย่างชัดเจนค่ะ
และตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบทะเบียนรถจักรยานยนต์รูปภัณฑ์สันธาร
เพื่อติดตามกลุ่มนักเรียนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ